อะในช่วงนี้นะครับแหมยุคนี้สมัยนี้ด้วยเนาะ
เพื่อที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา
อย่างหนึ่งที่หลายคนเลือกกันก็คือกระชาย

เลยกระชายเนี่ย โอ้ร้องเพลงเพราะนี่ไง ทำไมคะดียังไง

เพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคน
ไม่สนใจใส่บาทร่วมขัน โอ๊ย พอแล้ว ไม่ใช่พี่ชายเมืองสิงห์ นี้เราส

ติดตามกันเลยในช่วงคุณชนะอยากเล่า
ต้องมาเล่าสู่กันฟังเพราะอะไร ผมเปิดหนังสือพิมพ์ดูคือก็ดูหลายๆข่าวนะ ใจนะ
แต่เห็นแล้วแบบตกอกตกใจ กระชายครับ กระชายขาดตลาดเป็นไปได้เหรอครับ
ก็เป็นไปแล้วเพราะว่าชาวบ้านเขาต่างหาซื้อกระชายมาต้มเพื่อดื่มกิน
เพิ่มเติมในเรื่องของภูมิต้านทานในร่างกายให้มันทำงานเป็นปกติ
ไง ราคาตอนนี้กระชายเนี่ยพุ่งสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ กิโลกรัมละ
ละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อวานเนี่ยราคาส่งจากจากสวนน่ะ กิโลกรัมละแปดสิบ สองร้อยบาท กิโลกรัมละสองร้อยอืม
ตอนนี้หาซื้อได้เห็นราคานี้ตกใจ กิโลกรัมละสองร้อยบาท ตกใจ
แพงมาก คือปกติจากกิโลกรัมละ สามสิบถึงห้าสิบบาท
เออแม่ค้าบ่นอุบเลยแม่ค้าอะไรแม่ค้าขายขนมจีน
คือน้ำยาขนมจีนเนี่ยต้องใช้กระชายเยอะมาก
ใช่ครับอย่างที่ทราบกันดีเวลาไปที่ตะลงตลาดนะเนาะ
กระชงกระชายเขาก็ต้องใส่ลงไป
เพื่อให้มันแบบว่าเผ็ดซ่าหอมด้วยทีนี้ยังไงดีล่ะ
ในเมื่อความต้องการมันสูงขึ้นของมันก็แพงขึ้นอะเนาะ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซัพพานดีมาย
เอ้าขนมจีนมีอะไรบ้างอะขนมจีนน้ำยากะทิ
ขนมจีนน้ำยาป่าล้วนต้องใส่กระชายลงไปทั้งนั้น
บอกเลยนะครับว่าแหมตอนนี้วุ่นเลยวุ่นเลย
แล้วอย่างนี้เราจะได้กินขนมจีนอร่อยไหมล่ะเนี่ย
โอ้ คุณหัวเราะอะไร
เมื่อกี้คุณพูดว่า ซัพพลายดีมานซัพพลายดีมาน

คิดใหม่ คุณพูดว่าสะพานดีไหม
ก็สะพานดีมายก็สะพายดีมารผมให้คุณช่วยแก้ไง

อ่านต่อ

มันแพงขึ้นแต่ทางนี้ทางภาครัฐเดี๋ยวเขาจะลงมาแก้ไข
ร่วมด้วยช่วยกันดูเพราะว่ากระชายเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความจำเป็น

ทุกคนทุกบ้านปลูกก็ได้นะ ใช่
ปลูกไว้กินที่บ้านก็เป็นพืชผักสวนครัวดีเหมือนกัน
เพราะมันเป็นเง่าไงแต่มันอาจจะใช้เวลาในการปลูกนานนิดนึง
แต่ว่าถ้าเราปลูกเป็นพืชผักสวนครัวมันก็ดี
เราจะได้เก็บไว้ทำครัวในบ้านด้วยนะคะประหยัดด้วย ถูกต้องนะ